เอามาดูต่อกันที่พิธีกรคนใหม่ของรายการหาคู่ชื่อดังดีกว่า
ทายไปคนนู้นทีทายไปคนนี้ที
ตั้งแต่คุณกะละแมเขาประกาศตัวไปว่า
สละทุกรายการที่เขาทำพิธีกรอยู่

ท้ายที่สุดเฉลยมาแล้วว่าสาวสวยคนนั้นก็คือ

ควงคู่กันออกมาเลยกับน้าเนคนั่นเองนะจ๊ะ
ไอซ์เองบอกเลยว่ารู้สึกกดดันเหมือนกัน
ที่ต้องมารับหน้าที่นี้ต่อค่ะ
แต่ก็มองว่าเป็นงานที่ท้าทายเนาะ
แล้วก็ตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเลย
นอกจากนี้ค่ะก็ย้อนไปถามถึงเรื่องความรักเขาหน่อย
เลิกรากันไปนานหนึ่งปีค่ะ

ก็ไม่ขอพูดถึงสาเหตุที่เลิกรากันไปนะ

ที่เราได้เพราะเราโสดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่คิดว่าไม่นะฉันจะไม่อยู่ตรงนี้นาน

ยากที่สุดในชีวิตไอนะเพราะว่ามันเหมือนจะยังไง

เออก็คบกันเป็นแฟนกันอยู่อะไรอย่างนี้

แต่นี่มันเหมือนมันเห็นมาแล้วนิดนึงอะไรอย่างนี้

ก็ปีนึงแล้วค่ะตั้งแต่คือไอซ์เป็นคนตัดสินใจเลิก
ก็คือก็นับตั้งแต่วันนั้นไอก็นั่นแหละเป็นอย่างนี้
ปีนึงที่ผ่านมาที่โสดเนี่ยมันก็ดีเหมือนกัน สวยขนาดนี้ก็ต้องคีปลุกความโสดไว้หรือเปล่าไม่รู้ว่ารายการนี้เขาตั้งใจหาเฉพาะสาวโสดเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ ส่วนพิธีกรคู่เขาค่ะนั้นเน็กเนี่ยก็ถือโอกาสนี้เปิดใจเกี่ยวกับการประกาศยุติบทบาทพิธีกรของ
คู่ใจเนาะคุณกะละแมณเนคบอกว่ารู้สึกตกใจนะ
แล้วก็เครียดอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีใครที่
มาทำหน้าที่พิธีกรได้แบบรู้ใจกันแบบมองตารู้ใจ
เพราะว่าทำงานกันมาหลายปีไม่ต้องเอ่ยปากพูดอะไรกันแล้ว
แต่เมื่อเพื่อนตัดสินใจก็ยอมรับการตัดสินใจของเพื่อนค่ะ
แล้วก็เอ่ยชมด้วยว่ารายการที่ทำด้วยกัน
มันอยู่กันมานานขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าเพื่อนคนนี้นี่แหละค่ะ ผมยอมรับเลยผมตกใจมาก แล้วก็ตลอดชีวิตในการเป็น
กรของผมมา ยี่สิบ ปี ในการทำคู่กัน ผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีใครเก่งกว่าพัชรศรีเบญจมาศเลย เราเหมือนเกิดมาคู่กัน เหตุผลที่ทำให้ Take Me Out Thailand มีปีที่ สิบ ได้ ครึ่งหนึ่งอยู่ที่ฝีไม้ลายมือของกาละแมเลยนะฮะ อืมนะคะ ใช่ อืมก็ต้องรอพิสูจน์ฝี ไม้ลายมือของพิธีกรคู่คนใหม่ด้วยนะคะ
สำหรับคุณไอซ์อภิษดาเป็นกำลังใจให้เธอด้วยค่ะ
เข้าใจนะเน็กนะทำงานมาด้วยกันหลายปีนะคะ